ใช่ไหมหนึ่งเพิ่มทุนโดยคลัง สอง ฟื้นฟูกิจการสาม เข้าสู่กระบวนการล้มละลายเพราะว่า
พวก การที่มีหนี้สินล้นพ้นตัวก็มันก็เข้าข่ายอยู่
เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดเราไม่ต้องการให้การบินไทย ล้มหายตายจากไป
เพราะ มันก็ เป็นหน้าเป็นตาของประเทศมานะครับก็
แล้วก็เรื่องการเพิ่มเงินเข้าไปจากกระทรวงการคลังให้กระทรวงการคลัง
บริหารภายในการบินไทย เพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการที่กิจการได้
อันนี้อันนี้คือสิ่งที่ที่หารือกันเบื้องต้นตรงนี้อยู่แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ผู้ถือหุ้นใหญ่ของการบินไทยก็คือกระทรวงการคลังตอนนี้วันนี้วันนี้วันนี้
ต่อไปได้นะครับ แต่ว่าแผนฟื้นฟูการบินไทยเขาทำมาหลายรอบแล้วอะค่ะ คือ นั่นมันแผนฟื้นฟูไม่ใช่ฟื้นฟูหนี้นี่เราฟื้นฟื้นฟูหนี้ สิ่งที่ หน่อยพูดนี่คือ โอเคค่ะ
ฟื้นฟู หมายว่าเป็นแผนเขาเรียกอะไรนะแผน reorganize เป็นเรื่องภายในการบินไทย แต่ตอนนี้เนี่ย
มันเป็นเรื่องของเจ้าหนี้ นะแล้วก็ ลูกหนี้
นะครับ กรอบเวลานายกให้ไว้ไหมคะ แผนนี้ต้องต้องเร่งด่วนคิดได้ตอบไหมคะเพราะว่า ก็
ไปศึกษาพระราชบัญญัติล้มละลายในหมวดของการฟื้นฟูกิจการดู
ตอนเนี้ยมันมันเข้าอยู่หลายหลายข้อ คนที่ยื่นฟื้นฟูกิจการเนี่ย
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นลูกหนี้อย่างเดียว เจ้าหนี้ที่มีหนี้ อ่า
มากกว่าสิบล้านบาทก็สามารถยื่นขอให้ฟื้นฟูกิจการได้
นะครับในในโหมดการฟื้นฟูกิจการเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขอยู่ว่า
เงื่อนไขอะไรที่เข้าฟื้นฟูกิจการ เช่นหนึ่งมีหนี้สินล้นพ้นตัว
มีส่วนหนี้สินต่อทุนเกินกี่เท่าจำไม่ได้ข้อหนึ่งก็ ยื่นได้
เพราะฉะนั้นมันก็เราก็ต้องแข่งกับเวลา คือแผนฟื้นฟูเนี่ยคือจะต้องคุยกันแล้วมันจะไม่มีการปรับ
เปลี่ยนอีกไหมคะ หรือว่าพอฟังจากมติแล้ว เมื่อ คนไม่เอา แผนแผน ฟื้นฟู เมื่อเข้า สู่ กระบวนการ ฟื้นฟู กิจการแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของเจ้าหนี้และลูกหนี้
แล้วก็มีโดยมีศาลเนี่ยเป็นผู้ กำกับมันจะต้องมีผู้ทำแผน
เมื่อเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการอำนาจในการบริหาร จัดการ บริษัทนั้นๆ
ก็อยู่กับผู้ทำแผนที่ศาลเป็นผู้แต่งตั้งโดยความเห็นชอบของเจ้าหนี้และลูกหนี้
นะเมื่อถ้าตกลงกันได้ก็ไปโหวตที่ศาล หลังจากนั้นผู้ทำแผนก็ต้อง หมดไป
ไฟล์ก็ไม่ได้บินไปต่างประเทศก็ เข้าประเทศเขาไม่ได้

เพราะว่าไม่มีใครทุกคนก็จะจะ
ต้องมีถอยบ้างแต่ถอยไปก้าวหนึ่งเพื่อเดินไปอีกห้าก้าว
ก็จะเป็น ได้แต่เสนอนะแต่ผู้ถือหุ้น

ก็ต้องไปถามท่านดูนะ

เขาอาจเขาอาจจะเห็นเรื่องของแนวทางฟื้นฟู ถ้าดูแนว โน้มแล้ว ค่ะ ทางเลือกมัน ก็ ก็ ก็ก็ ถูก

ถ้าไม่ไม่พูดถึงเรื่องความเป็นรัฐวิสาหกิจ

ผู้ถือหุ้นก็ก็คือตัวตัวใบหุ้นมันก็ไม่มีราคาอะไรแล้ว
แต่ว่าเราคงไม่เลือกทาง คือ
เมื่อคนสะดุดล้มนะด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ ก่อนแทนที่จะไปขายทรัพย์สิน
แล้วก็ขายทอดตลาดแล้วก็มาแบ่งเฉลี่ยนี่อาจจะได้คนละนิดเดียว
แต่ถ้าเกิดเราให้โอกาสเขา ในการที่จะ
ธุรกิจก็ไปรอด ไอ้ตัวที่มันไม่มีมูลค่า
อาจจะกลับมามีมูลค่าได้ซึ่งมันเกิดขึ้น เยอะแยะตะแป๊ะไก่เลยนะ
ก็ คนที่ตั้งใจทำให้ความร่วมมือดีผู้ถือหุ้นลูกหนี้ให้ความร่วมมือดี
เจ้าหน้าที่ให้ความร่วมมือพนักงานให้ความร่วมมือ
กิจการก็กลับขึ้นมาใหม่ก็แข็งแรง แต่ถ้าเกิดทุกคนไม่ให้ความร่วมมือหมด
ทุกคนบอกว่าไม่เอาอะไรก็ไม่ได้หมด เจ้าหนี้ก็ไม่มีทางเลือก
ก็บอกงั้นก็ขายทอดตลาดมันก็มีหลักอยู่แค่เนี้ย
แต่สำหรับรัฐบาลสำหรับหัวหน้ารัฐบาลท่านนายก
ท่านใน